มาดูความคืบหน้าคดีที่ผู้ต้องหาที่ชื่อว่าภูล่า
ไปก่อเหตุฆ่าปาดคอยายหลานเพื่อหวังชิงทรัพย

ยายเสียชีวิตหลานก็เสียชีวิต
ส่วนอีกหนึ่งคนได้รับบาดเจ็บสาหัสแมวก็ตายไปหนึ่งตัวด้วย
ตำรวจสามารถตามไปจับกลุ่มนายภูล่าได้
ก่อนที่จะข้ามฝั่งกลับประเทศ
แล้วก็มีการนำตัวนายภูล่าเมื่อวานนี้

ต้องยอมรับแล้วค่ะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ตำรวจเองก็ไม่กล้าพาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เพราะเกรงว่าจะถูกรุมประชาธรรม
เพราะว่านายภูล่าก็เป็นคนคุ้นเคยของยายหลานคู่นี้
ยายเองก็เคยให้น้ำให้ข้าวก็เคยช่วยเหลือ
แต่สุดท้ายกลับกลายมาเป็นฆาตกรฆ่ายายหลานเนี่ยนะคะ
เอาล่ะแต่ว่าล่าสุดนายภูล่าก็รับสารภาพทุกข้อกล่าวหา
บอกว่าที่ทำไปหวังชิงทรัพย์เพื่อนำเงินไปซื้อยาเสพติด
ซึ่งทางญาติของผู้ตายเองบอกว่า
ต้องการที่จะให้นำตัวนายภูล่ามาขอขมาศพ
หากไม่มาก็จะไม่เผาศพ
แต่นายภูล่าเขาบอกว่าก็ไม่สมัครใจที่จะมาค่ะ

สำหรับคนที่เสียชีวิตในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้
ก็คือยายมะลิอิ่มสวัสดิ์อายุหกสิบเจ็ดปี
ส่วนเด็กหญิงอาภารัฐสำรวยหรือว่าน้องข้าวหอม
อายุเก้าขวบได้รับบาดเจ็บสาหัสหลอดลมขาดนะคุณผู้ชม
ล่าสุดในวันนี้ค่ะญาติของคุณยายมะลิแล้วก็น้องจิล
เดินทางมาพบพนักงานสอบสวนที่สพพระประแดง
ก็คือเป็นท้องที่จุดเกิดเหตุนะคะ
มาแจ้งเรื่องของสิทธิ์ของผู้เสียหายที่จะได้รับ
นางสาวนิรมนต์อิ่มสวัสดิ์อายุสามสิบห้าปี
นิรมนต์เป็นลูกสาวของคุณยายมะลิผู้ตาย
แล้วก็เป็นแม่ของน้องข้าวหอม
น้องข้าวหอมเนี่ยก็ถูกนายภูล่าเอามีดทำครัวเนี่ย
ปาดคอน้องตอนนี้บาดเจ็บสาหัสนะคะ
คือคุณนิรมนต์เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ถึงอาการของน้องข้าวหอมบอกว่าตอนนี้เนี่ย

แต่ว่าทางแพทย์ต้องดูแลอาการอย่างใกล้ชิด
เนื่องจากน้องมีบาดแผลชะกัน
แพทย์ต้องใช้สายยางสอดไปในลำคอ

ส่วนหลอดลมที่ขาดก็เย็บเอาไว้แล้วนะคะ

เบื้องต้นก็คือประมาณสามวันนะ
ค่ะ ตอนนี้คือคุณแม่เนี่ยบอกว่ารู้สึกว่าไม่เหลืออะไรแล้ว อืม
คือสูญเสียแม่ก็คือคุณยายมะลิ

คือลูกสาวอาการบาดเจ็บสาหัสตอนนี้
คือใจไม่ดีค่ะลูกสาวบาดเจ็บนอนรักษาอยู่

จิตใจบอบช้ำและโดยเฉพาะน้องข้าวหอม

รับรู้เหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น
เทือนใจมากที่สุดตอนที่สามารถเริ่มติดต่อสื่อสาร
กับน้องข้าวหอมได้ประโยคแรกที่
ข้าวหอมสื่อสารเขียนบนกระดาษ

คุณยายมะลิกับน้องจิลเป็นยังไงบ้าง
สะเทินใจนะตัวเองก็บาดเจ็บสาหัส
แต่ก็ยังมีกระจิตกระใจถามถึงคนอื่นนะคะ

คือตัวเองวิ่งหนีออกจากบ้านไปแล้ว

สรุปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเป็นอย่างไรบ้างนะคะ

ชีวิตตอนนี้ไม่รู้จะเดินหน้าต่อยังไง
แต่ก็ต้องเข้มแข็งเพื่อดูแลข้าวหอมต่อไป
หากเป็นไปได้อยากให้ผู้ต้องหา
ก็คือนายภูล่าได้รับผลกรรม
แบบเดียวกับที่ทำกับคนอื่น

และอยากให้มาขอขมาศพทั้งสองคนค่ะ

ค่ะ เล็กไม่รู้ว่าอโหสิกรรม ตอนนี้มัน
แปลว่าอะไร คือเล็กไม่ได้คิดถึงเขา

สมองไม่ได้มีคำคำนี้

กันก็คิดแต่เรื่องแค่นี้ เพราะฉะนั้นบ้านหลังนี้มันก็เหมือนไม่มีค่าอะไรแล้วอะ คือมันก็หมดแล้วอะ
มันก็ไม่เราก็ไม่รู้ว่าเราทำเราสร้างกันมา

มีอะไรแล้ว คืออยากให้เขาก็
โดนเหมือนกัน โดนเหมือนกันนี่คือความหมายของคุณแม่คือว่าที่เขาทำ

ต้องยอมรับนะว่าสภาพจิตใจเธอ
ย่ำแย่มากเจ็บปวดรวดร้าว

ฟาดมาที่กล่องดวงใจเลยนะคะ
เพราะว่าต้องเสียทั้งคุณแม่แท้ของตัวเอง

นอนอยู่อาการก็สาหัสด้วย
ทำใจยากจริงนะคะสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

หรือว่ายายเตี้ยอายุห้าสิบเก้าปี

หลานสาววัยสิบสองปี
น้องจิลก็เสียชีวิตที่เกิดเหตุด้วยนะ

ก็คือคุณยายสุวรรณเป็นคุณยายข้างบ้าน

วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปสอบถาม

ก็เลยเปิดเผยถึงความรู้สึกหลังจากที่ต้องสูญเสีย

เพราะว่าเป็นการสูญเสียคือแบบไม่ทันตั้งตัวค่ะ
แล้วก็ไม่คิดว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น

แต่หลังจากหลานสาวเสียชีวิตเนี่ย
คุณยายสุวรรณบอกเลยนะคะว่า

หนูนอนหลับอยู่มาฆ่าหนูทำไม

ถือว่าโหดเยี่ยมเกินมนุษย์

ไม่มีวันที่จะให้อภัยหรืออโหสิกรรม

ชีวิตต้องแลกด้วยชีวิต

รับผลกรรมแบบอย่างนั้น

อยากให้นายภูล่ามาขอขมาต่อหน้าศพ

ถ้าเกิดว่านายภูล่ามาขอขมาต่อหน้าศพ

ต้องการให้นายภูล่าได้รับโทษ

ครอบครัวอยากให้ดวงวิญญาณของน้อง
มะลิไปสู่สุขติก็เลยตัดสินใจเอาล่ะถึงแม้
ว่าในใจเนี่ยไม่อโหสิกรรมให้นายภูล่านะแต่อยากให้น้องน้องจิวแล้วก็ยายมะลิไปสู่สุคติก็เลยตัดสินใจบอกว่าจะมีการชาปนกิจศพในวันพรุ่งนี้ที่วัดบางกระเจ้านั่นเองค่ะ ไม่โหสิกรรมก็จะบอกให้รับโทษอย่างเดียวคือประหารอะไรก็ไม่โหสิกรรมทั้งนั้นตอนแรกว่าจะไม่ยอม
จะให้มากราบศพแบบไหนตอนนี้ไม่ต้องแล้วกลัวได้รับโทษรับอภัยก็เลยไม่ต้อง
เราถึงได้ว่าไม่ต้องมาขอคำมาศพแล้ว
เราต้องการประหารอย่างเดียวให้เขารับโทษหนักไปเลย
ก็ตามนี้นะคะคุณยายบอกว่าอยากให้ได้รับโทษประหารชีวิตอย่างเดียว
อยากให้ตายตกไปตามกันอย่างที่ได้ทำกับคุณยายมะลิกับน้องจิล
ส่วนเรื่องของคดีความเนี่ยนะคะนายภูล่าถูกนำตัวส่งฝากขังที่ศาลจังหวัดสมุทรปราการ
ถูกดำเนินคดี ห้า ข้อหาด้วยกันคือ
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ทรัพย์เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ข้อหาตามพรบธารุณกรรมสัตว์แล้วก็เป็นบุคคลต่างด้าวอาศัยอยู่ในประเทศไทย
และตอนนี้มีอีกหนึ่งคดีนะคะรอผลอยู่ค่ะ
ก็คือตอนนี้มีการตรวจหาสารเสพติดในตัวนายภูล่า
ถ้าเกิดว่าไปพบว่าปัสสาวะเป็นสีม่วง
ก็จะต้องมีการถูกแจ้งข้อหาอีกหนึ่งข้อหานะคะ